ไปที่บรรยากาศเมื่อวานนะครับที่บริเวณห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะครับ

ครับ กิจกรรมการแสดงดนตรีเปิดหมวกในครั้งนี้
จัดขึ้นที่บริเวณลานหน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเมื่อวานนี้นะครับเมื่อคืนวานนี้

มีชาวบ้านจำนวนมากให้ความสนใจและร่วมบริจาคเงิน เพื่อให้นำไปมอบแก่ครอบครัวของนาวาตรีสมานกุนัน หรือที่เรารู้จักกันในนามจ่าแซมอดีตหน่วยซิลผู้สละชีพภารกิจช่วยชีวิตทีมหมูป่าอะคาเดมี่ซึ่งถือว่าเป็นวีรบุรุษถ้ำหลวง
ดำรงพนาพิทักษ์ทองประธานกลุ่มทำดีทำเลยนะครับ
ซึ่งเป็นแก่นำในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ก็เล่าว่า
ชักชวนเพื่อนซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้อง
ของทีมหมูป่าอาคาเดมี่ที่เรียนอยู่ในโรงเรียน
แม่สายประสิทธิ์ศาสตร์มาร่วมแสดงดนตรีเปิดหมวก
และร้องเพลงเพื่อรับบริจาคเงินนำไปมอบช่วยเหลือครอบครัวจ่าแซม
โดยตั้งเป้ายอดบริจาคไว้ที่ สามถึงสี่หมื่น บาท
นายกเทศมนตรีเทศบาลเวียงพางคำ
ในวันนี้ครับเพื่อส่งมอบให้ครอบครัวจ่าแซมต่อไปครับ

คุณผู้ชมคะคนที่เข้าร่วมแสดงดนตรีเปิดหมวกครั้งนี้
ก็มีมากกว่า เจ็ดสิบ คน แล้วก็มากันจากวงดนตรี หก วงค่ะ
มีวงอะไรบ้างก็คือวงเพื่อนหมูป่า

วงศุกร์สยามวงหินเหล็กทราย
เป็นการร่วมมือร่วมใจที่ดีนะครับ ครับ
แล้วก็ไปต่อเลยนะครับผมเกษตรกรในพื้นที่ถ้ำหลวงแม่สายนะครับ
ที่เสียสละไร่นากว่า หนึ่งพันสองร้อย ไร่นะครับ